เอาล่ะมาเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งจังหวัดที่เขามีเทศกาลดีกันต่อแล้วกันนะคะ
จังหวัดขอนแก่นเขามีการจัดงานเทศกาลไก่ย่างไก่ย่าง

ให้เลือกซื้อในราคาถูกนี่แล้วก็อร่อยด้วยกับสูตรไก่ย่างโบราณเหมือนเดิมต้นตำรับเลยนะคะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเนี่ยท่านก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะไก่ย่างเขาสวนกวางมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกชาวต่างชาติก็รู้จักนะแล้วก็ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อประดับ๕ดาวของอำเภอเขาสวนก

ส่วนเนี่ยไก่ย่างเนี่ย ในงานนี้ก็ยังคงไปกันได้จัดขึ้นถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหนคืนนี้อย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวชมแล้วก็ไปซื้อไก่ย่างสูตรโบราณก็ได้
กันให้ได้ผมบอกเลยผมเห็นแว๊บด้วยร้านส้มตำเพียบ
เพราะส้มตำเนี่ยต้องกินกับไก่ย่างแล้วไก่ย่างเขาสวนกวางนี่โด่งดังมาก
เพราะอะไรรู้ไหมทั่วประเทศไทยตอนนี้มีหมดแล้วล่ะครับ มีหมด
ผมขับไปถนนสายไหนก็เจอแต่ไก่ย่างเขาสวนกวาง ไม่ต้องไปขอนแก่นนะ
ไก่ย่างเขาสวนกวางเนี่ยเต็มไปหมดแต่ว่าจริงก็คือถ้าเกิดว่าอยากไปดูแบบต้นตำรับเนี่ย
ให้ไปงานนี้เพราะเขารวบรวมร้านดังที่เป็นสูตรโบราณต้นตำรับเอาไว้ในงานนี้เลย
คือหนังมันจะกรอบๆนะมันจะกรึบนิดนึง ขายกันเป็นตัวปิ้งกันเป็นตัวแบบนี้นะคะ
คุณจะสั่งแบบสับแบบครึ่งตัวอะไรก็แล้วแต่ อืมน่ารับประทานมากเลยนะ
เป็นอีกหนึ่งอาหารพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านของชาวอีสานก็ปิ่งไก่ไก่ย่างนี่แหละนะคะ